ช่วงนี้มีข่าวเรื่องของคนขับรถอารมณ์ร้อนแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันออกมาเป็นระยะระยะนะครับ
ล่าสุดนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับ
คนขับรถแจ๊สครับควักปืนขึ้นมาขู่แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า
ล่าสุดนะครับก็เข้ามอบตัวกับตำรวจบอกว่า
ทำไปเพราะว่าเกิดความโมโหเพราะว่าถูกชนก่อนนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งความกลับคู่กรณีที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้ครับ

เมื่อวานนี้ครับนายอัศวเดชฉลาดแหลมนะครับ
พร้อมกับภรรยาเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรบางแก้ว

บอกว่าขณะที่ขับรถกระบะกลับบ้านพักเนี่ย

พยายามจะแซงซ้ายแซงขวาแต่ก็ไม่ยอมนะครับ
ทำให้คนขับรถดังกล่าวไม่พอใจ
รถกระจกลงมาพร้อมกับใช้ปืนออกมาขู่
แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนะครับ
จนมีการขับรถปาดกันไปมาหลายครั้ง
ตามที่ปรากฏในคลิปตอนนี้นะครับ

แล้วก็หันไปปอกกระบอกของปืนใส่มา

หนีไปภรรยาของนายอัศวเดชก็ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็โพสต์ขึ้นลงเฟซบุ๊ก ล่าสุดนะครับเมื่อเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
นายนัทธวุฒิพวงทองแคร์คนขับรถฮอนด้าแจ๊สพร้อมกับภรรยาพร้อมกับปืนบีบีกันที่ใช้นะครับ
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจนะครับโดยไปพบกับพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลครับเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรบางแก้ว
โดยยอมรับว่าเป็นคนขับรถคันที่ปรากฏในคลิปจริงแล้วก็ใช้ปืนซึ่งเป็นปืนบีบีกันเนี่ยออกมายิงข่มขู่ด้วยความโมโห
กรณีเองก็ยังคงขับไล่ชนอีกแต่โชคดีที่ขับรถหนีมาได้
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายนัทวุฒิฐานข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจ
ขับรถประมาทหวาเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
แล้วก็เตรียมเชิญตัวนายอัศวเดชคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกันครับ